คุณผู้ชมค่ะนักเรียนนักเลงค่ะแต่อันนี้อยู่ชั้นมัธยมยังขาสั้นกันอยู่เลย
แล้วอยู่โรงเรียนเดียวกันด้วยนะบังเอิญเป็นสองกลุ่มที่ไม่ถูกกัน
ดันมาเจอกันตรงทางลงสะพานลอย เป็นยังไง
ตีกันก่อนเลยโวยวายด่าทอเพื่อนคนอื่นที่เขาจะกลับบ้านอะ
เขาก็พยายามแบบยืนหลบทางให้เพราะไม่อยากโดนลูกหลง
มีน้องคนนึงอุตส่าห์ยืนถือกระเป๋าไปหลบอยู่มุมแล้วนะคะ
พอสองกลุ่มเปิดฉากตีกันปุ๊บอีท่าไหนไม่รู้มีคนกระโดดถีบ
แล้วอยู่กลุ่มนึงหันมาเห็นน้องคนนี้ที่ยืนหลบมุมถูกระเป๋าอยู่อะ
น้องซวยมากเลยนะคะโดนลากเข้าไปรุมยำสิบลุม
โดยที่น้องไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรด้วย

เรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องแต่โดนรุมแบบ
เนี่ยดูสิคะกระโดดถีบตัวลอยแล้วเนี่ย
น้องเขาเป็นแบบก็อุตส่าหลบมุมแล้วอุตส่าห์ไม่ยุ่งไม่อะไรแล้ว
ไอ้พวกนี้ก็ตีกันไม่ดูเลย
ส่วนกลุ่มคู่กรณีนู่นเห็นฝั่งตรงข้ามไหมที่มินวิ่งวิ่งไป
คู่กรณีวิ่งข้ามสะพานลอยไปฝั่งนู้นแล้ว
คือไอ้พวกที่มาลุมน้องตรงนี้เนี่ยไอ้คนที่มาที่หลังนี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวนะ
เห็นเพื่อนเปิดก็ตาม
นี่ค่ะทำกันแบบนี้เลยนะคะ
ใครทำร้ายน้องผมพ่อและแม่คุณมีเงินมากไหม

นี่ทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์รับไม่ได้
เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนชื่อดังในอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
ล่าสุดผู้บริหารเนี่ยออกมายอมรับเลยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
สนามกีฬาชุมชนหยอกล้อกันไปมาจนมันเริ่มรุนแรงถึงขั้นทะเลาะวิวาส
นักเรียนก็ไปเตะฟุตบอลที่สนามโรงเรียนชุมชน

แล้วก็มีการไปต่อว่ากันอีก
แล้วก็มีการทะเลาะวิวาดกันนะคะ
ซึ่งก็มีการ ชกต่อยกันนะคะ

ทีนี้พอตอนเย็นเหตุที่เกิดก็คือ

เพื่อนที่อยากแก้แค้นให้กันนะคะ

เขาก็จะลงตรงตีนสะพานพอดี

แล้วก็มีการชกต่อยกัน
มีอาวุธก็คือมีสนับมือนะคะ

ตำรวจก็มาแยกย้าย

ไม่ได้มีแค่เด็กนักเรียนโรงเรียนนี้เท่านั้นนะ

ดำเนินการตามกฎโรงเรียนแล้วหกคน

เพราะดีเจ็บตัวกันไม่มาก
ประจำวันด้วยนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวให้น้องน้องเนี่ย
เพราะเป็นเยาวชนกันอยู่เนาะพาพ่อแม่มาแล้วมาคุยไกล่เกลี่ยกัน
วันจันทร์ที่สิบสามมิถุนายนนี้ คือในคลิปตอนแรกแรกเนี่ย
มันจะเห็นว่ามันมีเด็กที่เป็นชุดนอกด้วยไง ใช่ไหม อะท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ